มาดูเรื่องนี้ก็น่าหวัดภาวะเหมือนกัน
มันน่าจะมาจากฤทธิยาเสพติดและความหลอนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้คุณผู้ชมเราเห็นทุกวันนะพี่ปอ
อ่านข่าวก็มีทุกวันหลอนจากยาหรือเมาก็มี
ถือมีดอยู่กลางถนนเด็กก็มีคนอยู่แถวนั้น
เขาก็กลัวชาวบ้านหวาดภาวะกันหมดค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ลองดูผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
เนี่ยชายผู้ชายคนหนึ่งเดินกลางถนน
อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่ที่จังหวัดขอนแก่น

คนที่เขาเห็นว่าถือมีดแบบนี้เขาหวาดกลัวสิ
แล้วคลิปนี้ถูกโพสต์อยู่ในเฟซบุ๊คของชุมชนข่าวขอนแก่นนะคะ

เรื่องเดิมพ้นจากยาเสพติด
ก่อนหน้าก็ครั้งหนึ่งแล้วที่เป็นข่าว
ครั้งนี้เดินถือมีดมาชิวมาก
แต่ชาวบ้านที่เห็นไม่ชิวด้วยหรอกนะ

จัดการทีนะคะ วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะ ไปพูดคุยกับคนที่ถ่ายคลิปนี้ ชื่อว่าคุณสิริศักดิ์นะคะศรีหาวงศ์ค่ะ ก็เล่าว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้น
สักช่วงเวลาประมาณสองทุ่มของเมื่อวานนี้

มีลักษณะคล้ายกับว่าอาการมึนเมาอะไรบางอย่าง
เอามีดที่ถือมาไปเคาะผนังบ้าน

แล้วก็ถือมีดเดินผ่านหน้าบ้านตรงนั้นไป
ลักษณะเหมือนข่มขู่ให้กลัวล่ะค่ะ
และทีนี้เขาก็เลยมีการพาผู้สื่อข่าว

มันมีขวดที่ชายคนนี้โยนขึ้นมาก่อกวน
หลายครั้งที่บ้านเขา

แล้วก็เหมือนกระทุบทำลายข้อผนังบ้านด้วยอะ

มีเด็กอยู่ที่บ้านด้วยเด็กก็กลัว
แล้วก็นอนไม่ได้ค่ะ เคยเหมือนมีปัญหากันมาก่อนแต่รอบนั้นเขา
เข้ามาผมก็ป้องกันตัว แต่รอบนี้ ผมก็เลยตัดสินใจยกมือถือถ่ายไว้ก่อนเผื่อจะวิ่งเข้ามา แบบถือมีดเลยไปแบบเนี้ย ถ้าตัดสินใจ หมุนมาหาผม ให้ผมทำยังไง อืม
ถ้าผมไม่อยู่ถ้ามีแต่แฟนผมอยู่
แกจะเอาเลย เหมือนว่า

แกทุบเลยครับทุบเรียงมาเลย

อันนั้นยิ่งยิ่งหนักเลยครับ

และที่บ้านถ้า เกิดว่ามีแม่มี เด็กอยู่ อืม ใช่

ยังบอกต่อด้วยว่าตัวเขาว่ามาเช่าบ้านหลังนี้

มันอยู่ติดกับบ้านของตัวผู้ก่อเหตุนั่นแหละ

ตัวเขาเองเนี่ยมาเปิดร้านขายปลา

ที่ร้านของนายอุ้ยซึ่งร้านของนายอุ้ยเนี่ย

รังความมาตลอดจนแม่ของเขาเนี่ย

ยังเคยนะในอุ้ยเดินเข้ามาในบ้านมาทุบกระจก

จริงแจ้งตำรวจจับกุมมาก่อนหน้านี้แล้วนะ

เนื่องจากแม่ของนายอุ้ยบอกแบบนี้ว่า
ลูกชายป่วยเป็นจิตเวท

ซึ่งอายุเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้นค่ะ

เขาก็บอกว่าลูกชอบวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านด้วย

ตำรวจบอกว่าตอนนั้นคือมันไม่สามารถดำเนินการได้

ไปพบกับนายอุ้ยแล้วก็แม่

ไม่รู้ว่าเอ๊ะเป็นอาการเมาหรือว่า
เป็นอาการจากยาเสพติดอะไรยังไง

แต่อันนี้มันเหมือนกับเคยเกิดขึ้นหลายเคสแล้วนะ
พอเหมือนกับเป็นผู้ป่วยจิตเวทแล้วทางเจ้าหน้าที่
เขาก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรเพราะว่าเหมือนกับ

ฆ่าคนตายมาแล้วก็มีไม่นับไม่ถ้วนนะคะ
ฉะนั้นเรื่องนี้จริงต้องให้ความสำคัญด้วย
ยังไงวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงครอบครัว
ควรจะพาไปดูแลรักษา ค่ะ